เอาอีกแล้วเจ๊ เจ๊สงสัยแกจะเกิดยุคสอนรามละเหินฟ้า
ผมว่าเนี่ย

จะเต็มข้อนะใจคนนี้เอาแล้วเว้ย
ซูมไปนะครับถ้าใครจะดูเต็มข้อ
ไม่ไปโดนตัวไหนมา เดี๋ยวผมซูมให้
โอ้จบแล้ว
เต็มที่อะขับรถปล่อยมือเอาวะ

หรือของขาดหรือยังไง
เขาเต็มระบบเลยมั้งไงกูว่าน่าจะหลายอยู่

นี่สังคมยังมีคนแบบนี้อยู่อีกเหรอวะเต็มที่เลยนะดูดิ
อ้าวอ้าวรถจะเอากับเจ๊
โอ้ เต็มที่เลยนะ อ่านี่แหละ
วิถีบนท้องถนนก็มีอะไรดีๆดูนะครับ ก่อนส่งหมูก็จะ
น่าจะได้เห็นศพแล้วว่านะ
เอาแล้วนะดูขา แกโดนตัวไหนมาเนี่ย
ก็ไม่ล้มนะ ปิดไปเอาเอานี่ไง รถนะเจ๊เบรกนะเจ๊
รถก็กลับรถนะ กูเหนื่อยใจจริงๆสังคม
พ่อเลยโอ้ตายแล้ว รถนะจ๊ะเจ๊
เต็มที่เลย เอาเอาเอา
แค่โดนตัวไหนมาวะนะ เต็มระบบเลย
เอาเอาเอาดูนี่ผมก็ซูมให้ดูเต็มที่แล้ว
ไม่รู้มันไปโดนตัวไหนมานะ เอาล้มนะเฮ้ย
แล้วรถมันก็ไม่ต้องบิดแล้วมันวิ่งได้ยังไงวะ

อ้าวเดี๋ยวก็ล้มเจ๊ เบาได้เบา
เฮ้ยแต่รถเขาไม่บิดเลยอะ เขาไปทำตัวอะไรมาวะทำตัวไหนมาวะ
ไปถ่ายหน้าแกไม่ได้เดี๋ยวติดแกว่า
เทพเจ้าสายฟ้าไงวะ
เต็มที่ เอาอีกแล้วนะ
สงสารแกเดี๋ยวเกิดแกล้มไปก็จะได้
มี ไอ้นี่ให้แกดู หลักฐานว่าแกล้ม
ที่ผมเหยียบมาประมาณสักหกสิบ
เจอแกตั้งแต่พระประโทนเนี่ยแกก็ต้องแน่งต้องแน่งมาอย่างเงี้ยครับ
แล้วแกไปโดนตัวไหนมา แค่นี้แหละครับ ผมจะส่งหมู